ลิมปิกที่บราซิลครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ
ถ้ามีกลุ่มนักกีฬาผู้ลิภัยเข้าร่วมแข่งขัน
ซึ่งศิลปินในบราซิลก็ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงาน
เพื่อที่ต้องการจะเชิดชูความกล้าหารของพวกเขา
รวมทั้งหวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกได้ตระหนัก
ถึงปัญหาผู้ลิภัยให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ภาพสีสเปรย์บนฝาผนังที่เห็นอยู่นี้ล้วนแล้วแต่เป็นภาพของกลุ่มนักกีฬา
ผู้ลิภัย สิบ คนที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก

โดยภาพของพวกเขาจะถูกจารึกไว้บนกำแพงโอลิมปิกบูลวาร์ด
ขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตร ในนครริโอเดจานีโรแห่งนี้ตลอดไป
โลดิโกไซนายและเซตี้สองศิลปินชาวบราซิล
ช่วยกันใช้สีสเปรย์สร้างสรรค์รูปเหมือน
นักกีฬาผู้ลิภัยกลุ่มนี้บนกำแพงอย่างปรานีต
โดยหวังว่าภาพเหล่านี้จะเป็นสัญลักษณ์ของการเชิดชูนักกีฬาทั้ง สิบ คน
ที่ได้เข้าร่วมแข่งขันมหากรรมกีฬาระดับโลก
นักกีฬาผู้ลิภัย สิบ คนล้วนแล้วแต่ผ่านความยากลำบากนะครับ
พรากคนที่รักรวมทั้งต้องเสี่ยงชีวิตกว่าจะมาถึงวันนี้ได้
โดยพวกเขามาจากซูดานใต้ ห้า คน ซีเรีย สอง คน คองโก สอง คน และเอธิโอเปียอีก หนึ่ง คน
ซึ่งทั้งหมดก็ลงแข่งขันกีฬาว่ายน้ำยูโดและกรีธา
ซาไนบอกว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของผลงานชิ้นนี้
และมองว่าการที่นักกีฬาเหล่านี้ได้เข้าร่วมการแข่งขัน
ก็เปรียบเสมือนการคว้าเหรียญทองมาครองแล้ว
เพราะจากเรื่องราวที่พวกเขาต้องผ่านความยากลำบากมา
และความกล้าหารที่พวกเขาตัดสินใจ
ละทิ้งบ้านเกิดเพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ประเทศอื่น

โดยเรื่องราวของนักกีฬาเหล่านี้ได้รับความสนใจจากสายตาคนทั่วโลก
นับตั้งแต่พวกเขาเข้าร่วมเดินขบวนในพิธีเปิดการแข่งขันมหากรรมกีฬาโอลิมปิก
จูเลียน่าลูน่าเจ้าหน้าที่ของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลิภัยแห่งสหประชาชาติ
ที่ร่วมสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาระบุนะครับว่า
ไอเดียของภาพสีสเปรย์ฝาผนังครั้งนี้
ก็เพื่อจะลึกตำนานของนักกีฬาผู้ลิภัยเหล่านี้เอาไว้ตลอดไป
โดยหวังให้คนที่มาเห็นภาพตั้งคำถามว่า

เพื่อสร้างแรงบันดาลใจของความหวัง

ซึ่งยังคงเร่ร่อนไร้หลักแหล่งอยู่ราว

โดยผลงานศิลปะครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปรับภูมิทัศน์พื้นที่ท่าเรือ